ได้สูญเสียบุคคลสำคัญอย่างคุณลบบุรีรัฐ
ไปเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา

ล่าสุดนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ

การจากไปของครูลบบุรีรัฐ
วิเชียนคำเจริญศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงนักแต่งเพลงลูกทุ่ง
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี
นับเป็นการสูญเสียครูเพลงฝีมือดี
ของวงการเพลงลูกทุ่งไปอย่างไม่มีวันกลับ
โดยเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ศาลาสิบ
วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร
บดินทรเทพยวรางกูล

อย่างหาที่สุดไม่ได้แก่ครอบครัวคำเจริญ
นอกจากนั้นยังมีเหล่าคนลุกทุ่งและคนดังมาร่วมพิธี
อย่างคับข้างอาทิชนละทีทานทอง
สดใสรุ่งโพทองสอนเพชรสอนสุพรรณ
จอมขวัญกรยาสิรินทรานิยากร
ถั่วแระเชิญยิ้มและหม่ำจกมก

ได้กล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ในวงการลูกทุ่ง
ลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมแสดงความอาลัย
เผยว่าก่อนที่ครูลบจะจากไป
จะได้เซ็นมอบลิขสิทธิ์เพลงพ่อแม่แห่งไทย

เพื่อใช้เผยแพร่เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
ทั้งนี้ครอบครัวเชื่อว่าบทเพลงจากปลายปากกา
กว่า สองพัน เพลงบนเส้นทางลูกทุ่ง
จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปค่ะ
คุณพ่อคุณพ่อรักในหลวง
สิ่งสุดท้ายก่อนที่คุณพ่อจะเสีย

ใช่ไหมพ่อแม่แห่งไทยให้กับกระทรวงยุติธรรมไป
เพื่อที่จะได้ไปเผยแพร่เทิดพระเกียรติในหลวง
ตอนนี้ได้ได้เซ็นสัญญามอบให้กับกระทรวงยุติธรรมไปแล้วนะคะ

ก็ทำดนตรีแล้วก็ทำการขับร้องแล้ว
ก็คงจะต้องรอทางกระทรวงยุติธรรมเป็นคนเผยแพร่นะคะ
เพราะว่าอันนี้คุณพ่อก็ให้ลิขสิทธิ์กับกระทรวงยุติธรรม
เพื่อที่จะเผยแพร่เป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงราชการที่เก้าค่ะ

ก็ผลงานของพ่อก็ยังฝากเอาไว้ในแผ่นดินค่ะ
ด้านครูชนละทีทานทองในฐานะเพื่อนสนิท
เติบโตบนเส้นทางเพลงลูกทุ่งร่วมกันมานานกว่า ห้าสิบ ปี

พร้อมยกให้ครูลบบุรีรัฐเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญ

ให้ได้รับความนิยมจวบจนทุกวันนี้ เป็นเป็นเป็นเป็นกำลังส่วนหนึ่งของวงการลูกทุ่งนะฮะเป็นลมหายใจลูกทุ่งอีกอีกอีกอีกลมหายใจหนึ่งที่
เช่นเดียวกับสิรินทรานิยากร
เผยทั้งน้ำตาว่าครูลบเปรียบเสมือนพ่อ

เราเหมือนเป็นครอบครัว
ไม่ใช่เป็นแค่ครูเพลงกับลูกศิษย์นะคะ
ล่าสุดก่อนที่ครูจะเข้าโรงพยาบาล
ครูก็ยังให้เพลงครูบอกว่า

บอกแล้วว่ามันเป็นความผูกพันที่ นะครับ
ที่มีมาสามสิบกว่าปีที่
สำหรับกำหนดสวดพระอภิษฐรรมคูณลบบุรีรัฐ
จัดพิธีขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
หลังจากนั้นครอบครัวจะเก็บศพไว้เป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน
เพื่อรอกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไป เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้ว คุณจะไม่พลาดชมแล้วคุณจะไม่พลาดชม